บรรยากาศคนเยอะแบบนี้เลยครับ
มันใกล้ถึงวันแล้วอะเนาะนี่ก็ยี่สิบแปดมีนาคมแล้ว
จะรอช้าอยู่ทำไมล่ะครับหลายคนก็ไปกันที่นี่
ไปขอโชคขอลาบจากไอ้ไข่ฮะ
ไอ้ไข่ที่นี่นะครับ import มานะฮะ
มาจากสถานที่กำเนิดของไอ้ไข่
วัดเจดีนครศรีธรรมราช ออริจิ

คุณผู้ชมฮะไปเจอกับผู้โชคดีคนหนึ่งก็คือคุณนาฏ
เป็นชาวจังหวัดพระนครศรีอายุทยา
เดินทางมาที่นี่ไม่ได้มาขอโชคอย่างเดียว
เขามาแก้บนด้วยนั่นหมายความว่างวดที่ผ่านมาเขาได้เฮไง
ยกหายทองคำอย่างนี้เลยอะ
เขาบอกว่ามาเนี่ยนะล้วงไข่ในหายทองคำอย่างนี้อย่างเดียวไม่พอ
ต้องมาจุดประทัดจุดทีเป็นหมื่นนัด
เขาบอกว่าถูกโชคถูกลาบมาแล้วสองงวดติดนะ
พอจุดออกมาแล้วเป็นยังไงขอดูหน่อยในช่วงของการจุดประทัดอะ
เด็กล้วงหายล้วงไข่ก็ว่ากันไปว่าเด็กจะมาให้โชคอะเนาะ
แต่ช่วงการจุดประทัดนี่น่าสนใจคุณผู้ชม
เขาบอกว่าจุดทีเป็นหมื่นแล้วเห็นแบบชัดๆระดับ โฟร์เค
เรียกได้ว่าภาพไม่มีแตกเลยนะ โอเคเนี่ยโอ้โหมันชัดมากเลยนะ
แล้วลบบุรีก็มีมาถวายประทัดอีกสองหมื่น

อายุทยาบอกหมื่นลบบุรีบอกให้สอง

หลายคนบอกว่าไม่ได้สนใจหรอกจะกี่หมื่นนัดกี่พันนัด

และสุดท้ายจุดหมายปลายประทัดเอาไปแล้ว แป๊บเดียว

การติดตามข่าวของเราของไทยรัฐทีวีกับช่วงตลอดข่าว
คุณต้องดูทุกวินาทีจริง

พลาดแป๊บเดียวนี่ไปเลยนะ

ยังไงซะการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาบมันมีวิธีมากมายหลากหลาย
พระท่านเองก็ได้ออกมาให้สติด้วยนะ
พระที่นี่นะครับเขาก็ได้มาบอกว่า
ดูแล้วยังไงใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะญาติโยม
อย่าไปมองถึงเรื่องโชคลาภอย่างเดียว

นามชัยแห่งนี้ One Stop Service

เมื่อดูทูบเสร็จปั๊บหันหลังกลับไป
แม่ค้าพ่อค้ารออยู่แล้วกวักมือหย่อย

จ้าต้องรีบหน่อยถ้าไปช้าอาจจะหมดก่อน